ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะอันนี้แต่งงานไปแล้วนะคะ

คือครอบครัวนี้เนี่ยมีลูกสาว
คนพี่คนโตแล้วก็คนน้องใช่ไหมคะ

เขยใหญ่กับเขยเล็กอ่า

ส่วนเขยเล็กเนี่ยชื่อน้อย อธิบายไว้ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงคือเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมา
กันมาแล้ววันเกิดเหตุนะเขยใหญ่เนี่ยเอาขวานมาไล่จะทำร้ายเขยเล็กแล้วสุดท้ายแล้วเลยโดน
เขยเล็กเนี่ยค่ะเอาลูกซองสั้นยิงสวนเข้าอก กู้ภัยต้องรีบมาปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเพราะว่าตอนมาถึงเนี่ยนอนหายใจรวยริน
แล้วอะค่ะในที่เกิดเหตุ ขวาน ขวานกับปืนเหรอ
กับปืนนะคะคุณว่าใครชนะ เอ้าก็เนี่ย ก็ต้องปืนนะคะเพราะมันเร็วกว่าแล้วมันก็แรงกว่าด้วยสุดท้ายนำส่งโรงพยาบาล
แหลมชะบังแล้วไม่รอดนะคะเสียชีวิตค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านอาหารตามสั่ง
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายสุชินกันแก้วอายุหกสิบสามปีนะคะ
เขยใหญ่นี่แหละถูกยิงด้วยลูกซองสั้นเข้าหน้าอกหนึ่งนัด
อย่างที่บอกว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยคือนอนหายใจโรยรินแล้ว
ในที่เกิดเหตุค่ะมีหวักขวานตกอยู่หนึ่งด้ามด้วย

ส่วนผู้ก่อเหตุสืบทราบหาไม่ยากเลยค่ะ
เขยเล็กนายน้อยรัฐธิกูลวัยเจ็ดสิบสี่ปีนี่แหละค่ะ

พอเราทราบเรื่องราวนี้นะคะเราก็ส่งคุณนฤทธบุญนิ่ม
ไปสอบถามเหตุการณ์กับเพื่อนบ้านนางสุจิตราเชื้ออิน
วัยห้าสิบเก้าปีเธอบอกว่าอุ้ยเธอ ได้ยินเสียง
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างเลยครับ

อยู่น้องชายเธอวิ่งมาบอกว่ามีคนทะเลาะกัน

จังหวะเดินออกมาค่ะเห็นนายสุชินอะ
ถือมีดดาบพยายามจะเข้ามาทำร้ายนายน้อยซึ่งเป็นคนยิง
นายน้อยเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบวิ่งเข้าไปหลบในบ้าน
แล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไป มันน่าจะจบตั้งแต่ตรงนี้ ครับ
แต่หลังจากนั้นแค่ไม่กี่นาทีค่ะนายน้อยก็ก้มเก็บของอยู่ในร้าน
นายสุชินคนเดิมเนี่ยถือขวานกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พยายามเข้ามาทำร้ายนายน้อยเนี่ยค่ะจังหวะเนี้ยเนี่ยสีเหลืองเหลืองนี่คือนายสุชินนะ
ในมือจะเห็นเลยว่าถือขวานมาด้วยพยายามจะเข้ามาทำร้ายค่ะ
แต่คราวนี้นายน้อยไม่หนีแล้วนะคะหยิบลูกซองสั้นยิงสวนเข้ากลางหน้าอก
นายสุชินล้มตึ้ง ลงนอนกับพื้นเลยค่ะอืมพอยิงเสร็จนายน้อยก็เข้าไปเก็บของในบ้านสักพัก
แล้ววิ่งมาที่บ้านของเธอของนางสุจิตราเนี่ยบอกว่าช่วยพาหนีหน่อยได้ไหม
คือกลับเข้าไปที่ร้านเอาหมวกกันน็อกมาสวมเพื่อปิดบังใบหน้า
แล้วก็ เดินหลบหนีไปตามถนน
ครับกล้องเนี่ยเห็นหมดเลยนี่คือนายน้อยนะคะ
อืม

วิ่งมาหาลุงน้อยอะนะ

วิ่งเข้าบ้านแล้วก็วิ่งเข้าบ้าน

ไอ้คนคนตายเนี่ยก็ถือดาบเข้าไปบ้านเขา

สักพักหนึ่งไอ้
คนตายก็ถือขวานออกมา

ก็ถือขวานออกมาก็ไล่ไล่ลุงน้อย

พักหนึ่งก็ได้ยินเสียงปืน

เดินไปแกก็เลยจับได้หมวก
หมวกหมวกกันน็อกแกก็เดินไป

ว่าลุงน้อยนะเขาก็เลี้ยงลูกให้ด้วยแหละ
เลี้ยงหลานเลี้ยงหลานอะ สองคนนี้เขาถูกกันไหมครับ

กินข้าวด้วยกันทุกวันมันนอนมาอะไรด้วยกัน

วิ่งมาเข้ามาในร้านนี่แหละครับ

เขาก็เดินออกไปทางโน่น
ทางป้อมยามครับประตูสามครับ
ผมไม่เห็นครับไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ
เขาทะเลาะกัน ตำรวจก็อยู่ระหว่างติด
ตามตัวนายน้อยเนี่ยนะคะครับ

ศพของนายสุชินเนี่ยนะคะ

หลานสาวของนายสุชินคนนี้

ผู้ตายนะคะเธอเรียกปู่เธอว่าปู่เล็ก
เพราะว่านายสุชินชื่อเล่นชื่อเล็กก็บอก

เลยค่ะก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอย่างรุ

ปั้งเธอเดินออกมาจากบ้านเลย

บาดเจ็บมองหาว่าใคร
เป็นคนยิงปู่น้อยค่ะปู่น้อยคือเขยเล็กอะนะ
เป็นคนยิงซึ่งปู่น้อยก็เลี้ยงเธอมาเหมือน

เพราะเขาเป็นคู่เขยกันแต่ก็เลี้ยงเธอมาใช่ค่ะครับ

สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรเธอบอก

ทะเลาะกันเรื่องอะไร อืม
ปูเล็กอาจจะถากถางค่ะแต่ว่าปูน้อยก็เขา
พูดเล่นกับหนูแต่ว่าอาจจะพูดเละ

เล็กอะไรอย่างนี้

อะไรไม่ถูกก็โทรเร่ง
พ่อกับแม่ ตกใจมากมือสั่นเลยก็อยากให้มอบตัว
แบบ ไม่อยากให้โดนหนัก เพราะว่าหนูก็เป็นห่วงเขา
เขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กอาจจะทำไป

ตัวเขาว่าโทษหนักจะได้เป็นเบา
เพราะว่าปู่ก็ป้องกันตัวด้วยหนูรู้ว่า
ปู่ใจดีค่ะไม่น่าแบบ ทะเลาะอะไรกันอย่างนี้ หลานสาวอายุสิบหกปีเท่านั้นเอง ครับ

เลี้ยงเธอมาทั้งคู่ทีนี้ได้

ปู่เนี้ยเขาทะเลาะกันบ่อยเขาเคย

รอบหนึ่งแล้ว อ๋อแล้วก็เนี่ยแหละ อ๋อเหรอฮะ

แสของนายน้อยผู้เกาะเหตุแล้วไม่

จะจับตัวได้ค่ะ อืม อ่า ก็
การยับยั้งชั่งใจนะ ใช่